นี่เลยพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า

สิ่งที่มันจะทำให้อร่อยเนี่ยมันก็คือไอ้เจ้าตัวที่เราโรยไปข้างบน
หรือที่เราเรียกกันว่ากากหมู
นั่นแหละคุณผู้ชมและบอกเลยว่าที่นี่กากหมู
ยืนหนึ่งเจียวใหม่สดกรอบไม่หืน
ไปกินกันเลยดีกว่ากับตลอดกินวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูสูตรโบราณนะครับสาขาห้วยขวางรัชดาครับ

แล้วก็เวลาเปิดอยู่ที่ สิบโมงเช้า

จุดเด่นของที่ร้านนะครับก็จะเป็นกากหมูทอดทุกวันครับ
แล้วก็ให้เป็นน้ำต้มยำสูตรโบราณ
เคล็ดลับนะครับก็จะมีการหมักของสูตรทางร้านนะครับ
แล้วก็มีการทอดสดใหม่ทุกวันครับ

ตรงนี้คือเราทอดเป็นสองรอบนะครับ
ก็คือมีเช้ากับรอบเย็น รอบแรกก็เพื่อให้กรอบ
รอบที่สองคือให้มันแห้งนะครับ

คือจะใช้เป็นในเรื่องของกุ้งแห้งนะครับ
ก็คือมีความเป็นสูตรโบราณนะครับ

อันนี้มันจะชูในเรื่องของความน่ากินด้วย

จะมีกากหมูให้ทุกเมนูเลยนะครับตรงนี้

ก็ปรุงทุกชามคือสดใหม่ตลอด

ทุกอย่างนี่คือสดใหม่ทุกวันเลยนะครับ

คุณภาพของวัตถุดิบคือจะมีความสดทุกวันอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีการสั่งทุกวันหมดทุกวันเลย

นอกจากเมนูต้มยำก็จะมีเมนูน้ำใสนะครับ

ก็จะเป็นกะเพรากากหมูครับที่ขายดีเลยนะครับ
ราคาเริ่มต้นตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาทครับ

แต่ทุกเมนูของเราจะมีกากหมูให้อยู่แล้วในชาม

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูสูตรโบราณนะครับ
แล้วก็มีสาขาหนึ่งเป็นสาขาสุขุมวิทนะครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ

หยุดเฉพาะวันที่ หนึ่ง กับ สิบหก นะครับ
แล้วก็เวลาเปิดอยู่ที่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครับทุกวันครับ

เอาจริงนะผลตรวจสุขภาพออกแล้วอยากจะวิ่งพุ่งไปกินกากหมูเพิ่มเลย
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันกรอบหอมอร่อยเจียวใหม่ไม่หืนนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะทานก๋วยเตี๋ยต้มยำที่ใส่กากหมูสดแบบนี้นะ
ลิ้มลองความอร่อยกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกากหมูซอย ยี่สิบ มิถุนาแยก สิบเก้า ห้วยขวางรัชดา
แล้วไปแซ่บกันนะจ๊ะรัชดาที่คุณคุ้นเคย

ก็เคยไปบ้างหาของกินอร่อย

มันเคี้ยว อยากเคี้ยวกากหมู